มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เป็นชื่อเรียกสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับตำนาน
และเรื่องเล่าขานต่างๆเกี่ยวกับพญานาค
ซึ่งในอดีตชาวบ้านจะเรียกว่าดงผีคำชะโนด

ย่างกรายเข้าไปในดงคำชะโนดเลย แต่โบราณโบราณแต่ก่อนพญานาคอยู่หนองกระแส อยู่ทางประเทศประเทศจีนนะฮะ มีกษัตริย์ของเมืองอยู่พญานาค
กษัตริย์ของเมืองอยู่สององค์ก็องค์ที่หนึ่งสุวรรณนาคราชองค์ที่สองของพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชอยู่หนองกระแสคนละฝั่ง ทิศตะวันตกตะวันออกทิศตะวันตกจะเป็นของ ปู่สุวรรณนาคราชส่วนทิศตะวันออกจะเป็นของพ่อปู่ศรีสุโธ
ทีนี้ ก็เลย ปันเขตแดนกันให้ ดัก สัตว์ ไปขุดขุดหลุม
ดักสัตว์ใครไป นั่นก่อน
ก็จะได้สัตว์ตัวนั้นมาแบ่งแบบกันกิน
ทีนี้พ่อปู่ศรีโตไป ได้เนื้อไปได้เนื้อ สร้าง ช้างตัวใหญ่นะฮะ
ก็เลยได้ปันไปให้สุวรรณได้เยอะ
ทีนี้พระเทพสุวรรณมาได้เม่น แต่ตัวเล็กแต่ขนมันใหญ่
ทีนี้เลยผิดใจกันบอกว่าปันไม่เท่ากัน
พ่อปู่ศรีโธก็โกรธเถียงกันก็เลยไม่ใครตกลงกันได้
ก็เลยลบราค่ากันเอาคนหัวเมียงเข้ามาตีกันอยู่
แม่น้ำหนองกระแส ที่นี่ก็ รบราฆ่าฟันกันอยู่ประมาณเจ็ดวันเจ็ดคืน
ปลาก็ตาย น้ำก็ขุ่น ทีนี้เดือดร้อนไปถึงพระอินทร์
พระอินทร์ก็เลย ได้ลงมาตัดสินใจตัดสินว่าไม่ให้ใครแพ้ไม่ให้ใครชนะ
ถ้าใครก็ให้แยกทางกันให้สร้างแม่น้ำคนละสาย
พ่อปู่ศรีโธเลยสร้างแม่น้ำโขง อสุวรรณนาคราชสร้างแม่น้ำน่าน
ใครสร้างเสร็จจะได้รางวัลลงมาสร้างเมืองใหม่
ทีนี้พ่อปู่ศรีโธสร้างเสร็จก่อน ก็เลยได้ต้นชะโนด
ลงมาสร้างเมืองนี้ได้ต้นชะโนดต้นชะโนดเนี่ยก็เหมือนกับต้นเทพ
พระอินทร์เลยประทานพรให้ทำทางขึ้นลงให้ ลงเมืองได้
ครับลงเมืองไปไปเป็นเมืองบาดาลขึ้นมาได้
พ่อปู่ศรีโทได้รางวัลตรงนี้ แม่น้ำ สำหรับปลาที่ประจำแม่น้ำคือปลาบึก
เรื่องราวของพญานาคแห่งคำชะโนดนั้นเริ่มเป็นที่รู้จักเมื่อหลวงปู่คำตาหรือนายคำตาทองสีเหลือง
ชาวบ้านบ้านวังทองคนหนึ่งในขณะนั้นได้หายตัวไปไม่มีใครหาพบกว่าสองวัน
เมื่อกลับมาจึงบอกเล่าเรื่องราวว่าตนเองนั้นได้ถูกพญานาคพาตัวไปยังเมืองบาดาลในป่าคำชะโนดเพื่อไปประกวดชายงามจนได้รางวัลที่หนึ่ง
เมื่อกลับมา จึงได้เล่าเรื่องราวอัศจรรย์ของพญานาคที่ได้พบเจอมาให้ลูกหลานและชาวบ้านฟังและทำให้คำชะโนดกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
พี่ชายเลยไปดู ว่าเป็นอะไร หาหมอทำหมอยังมาดู
บอกว่าปู่มาหา ปู่จะขอเอาไปแข่งสายงาม ว่าอย่างนั้น ปู่จะไปที่ไหนที่คำชะโนดเมียงของเรานี่แหละท่าน เขานัดเขาไว้แล้วเขาจะมาแข่งที่นี่ท่าน ว่าอย่างนั้นพ่อเลยติดตามพ่อผมเนี่ย ติดตามปู่คำ ปู่จะเอาไปที่ไหนฮะ
ตาอยู่ประจำกลัวกลัวน้องจะเสียไปเปล่าๆนะ ตอนบ่ายวันนั้นเลยมีคนมาบอกว่าปู่ไม่เห็นแล้ว
เลยกระวนกระวายกันหากันที่ไหนก็ไม่เจอ
ประมาณ ปีหนึ่งเลย เดินไป หมอธรรมก็ลงไปตามด้วย
ไสยศาสตร์เนาะ ลองทำดู
ว่ากำลังจะกลับแล้ว ปู่จะเอามาส่งไว้ท่าน
อยู่ที่ทุ่งนาไปที่ทุ่งนาเช่น
ก็เลยเดินไปทุ่งนาเห็นอยู่ที่ทุ่งนา
ตอนที่ไปหากันไปที่ตรงนั้นก็ไม่เห็น เออ ไม่เจอ
ต่อมาตีหนึ่งจึงค่อยกลับไปอีก จึงค่อยเห็นนอนอยู่
นอนอยู่คันเทนาก็เลยเอากลับมาบ้านมาซ่อกันอยู่ที่นั่น
ตอนที่ไปปู่คำตาเล่าว่าไปกับมาถึงที่
มียังพระเรียกว่ามาแต่งชุดให้ใส่ชุด
ให้เรียบร้อยก็ลงแข่งกัน เอามาจากหลายทางหลายทิศ
มาแข่งกันที่นี่ พวกทรายงาม
ว่าปู่คำตาเป็นผู้ได้ที่หนึ่งมีทองมีเงินเป็น
อยากได้อะไรให้เรียกเอา ปู่ไม่ได้อยากอะไรอยากกลับถึงบ้าน
คิดถึงลูก ว่าแต่อย่างนั้นเขาก็เลยกลับมาส่ง
หลังจากได้ไปเมืองบาดาลหลวงปู่คำตาก็ได้บวช
และจำพรรษาอยู่ใกล้ๆกับคำชะโนด
ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดสิริสุทโธนั่นเอง
พร้อมกับเรื่องราวความอัศจรรย์ของพญานาคแห่งคำชะโนดก็เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
ปัจจุบันป่าคำชะโนดรู้จักกันว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเมืองพญานาค
ปกครองโดยพ่อปู่ศรีสุทโธ และแม่ย่าศรีปทุมมา
และมีผู้ที่ศรัทธาในความเชื่อเรื่องพญานาคมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมาก
พร้อมกับเรื่องราวความอัศจรรย์ของพญานาคที่ยังคงมีผู้สัมผัสได้มาถึงทุกวันนี้
เชื่อกันว่าผู้ที่มีความเคารพศรัทธาในเรื่องพญานาคนั้น
เป็นผู้ที่คิดดีทำดีรักษาศีลมากราบไหว้พ่อปู่แล้ว
ก็จะได้รับพรตามที่ปรารถนา และหากผู้ที่มาเยือนคำชะโนด
มีบุญสัมพันธ์กับพ่อปู่ศรีสุโธแล้ว ก็อาจจะได้พบกับความอัศจรรย์บางอย่าง
จากที่นี่ก็เป็นได้
พ่อจำฮะที่เราเดินเข้ามาเนี่ยคือสองข้างของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับพญานาคนะ ฮะที่เขาทำขึ้นมา ใช่ครับ
ยาวเป็นเหมือนกับสะพานนี่ใช่ไหมฮะ อันนี้สร้างนานหรือยังครับ ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ

อันนี้เพื่อความสะดวกสบายแก่ลูกหลานผู้ที่จะเดินทางเข้ามากราบไหว้นมัสการท่านปู่พญาศรีสุโต
แล้วเมื่อก่อนเข้ามากันยังไง เออเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี้ยปีสองพัน
ร้อยสามสิบ จะมีต้นไม้กลมๆนะครับ

แล้วก็ต่อมาก็มีสะพานเป็นไม้ เล็กๆแล้วเดินเข้าไปครับ อืม
คือที่ที่เราเห็นน้ำข้างล่างเนี่ยนะฮะ ครับ

อันนี้เป็นคลองน้ำตั้งแต่โบราณเลย
ถ้าเกิดเมื่อก่อนนี้ ใครจะมาที่ ป่าคำชะโนดเนี่ย ถึง สงครามครับ
เราจะต้องข้ามน้ำคลองนี้เข้ามาถูกไหมฮะครับ ครับครับ
น้ำตัวนี้จะไหลลงไปถึงสงครามครับ ครับผม
สงครามก็จะไหลลงน้ำโขงครับ
ก็คือไปที่แม่น้ำสงครามนั่นแหละ ครับ
เห็นบอกว่าสมัยก่อนนี่ไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะเข้ามาที่ป่าคำชะโนด

ตรงนี้เราเราหมดเขตมนุษย์แล้ว เดี๋ยวนะฮะ
ฝั่งฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งของท่านปู่

เมื่อกี้เราเดินมาเนี่ยไม่มีรอยต่ออย่างนี้
กมนุษย์ของเราเนี่ยการปฏิบัติไม่ได้เคร่งครัดครับ กินเนื้อสัตว์กินเนื้ออะไรต่างๆนานา และจะ ครับ ฮะ
สะพานนี่ก็จะยกระดับไม่ได้

อันนั้นโลกบาดาลอันนี้โลกมนุษย์ครับ
ทุกครั้งมีคนพยายามจะต่อหลายครั้ง
ไม่ว่าใครมาเป็นใหญ่เป็นโตก็จะต่อ

เขาบอกเพียงแค่วันเดียวก็จะต้องเป็นอย่างนี้ ต้องขาย

นั่นหมายความว่านี่คือจุดในโลก

เป็นของปู่แล้วฝั่งนู้นนะครับ
โอเคเราต้องมีการกราบไหว้ก่อนที่จะเดินข้ามไปไหมฮะ

ต้องถามความรู้สึกของแขกรับเชิญเราก่อน
ภูผามาถึงจุดนี้ปุ๊บ

มีเซนส์หรือมีอะไร บ้างไหมตอนนี้ รู้สึก ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ เราต้อง

ตรงนี้ขนลุกและเย็นๆรู้สึกเย็นๆ
เขาบอกอากาศนี่จะเย็นอย่างนี้ตลอดทั้งปีเหรอฮะ

โอเคครับมา
ที่เขาเชื่อกันว่านะจากฝั่งของเมืองมนุษย์นะครับ ข้ามมาที่ฝั่งบาดาล
ซึ่ง เป็นที่พำนักของพ่อปู่ศรีสุโธ ฮะ
บรรยากาศมันจะแตกต่างจากข้างนอกเขาบอกว่าคนยังเท่าเดิม

มันดูร่มรื่นนะพี่ มดมันดูร่มรื่นดูต้นไม้ดูอะไรเงี้ยมันดูแบบอืม

ก็เป็นลักษณะเหมือนเป็นเป็นเหมือนป่าเลยนะ
เป็นป่ามาแล้วพ่อจ้ำ นะ ครับ ป่าครับ พ่อจ้ำต้นไม้ต้นไหนที่เขาบอกว่า
ถ้าใครเอาออกจากคำชโนดปุ๊บ ไฟไหม้หมดทุกจุด
คือต้นอะไรอะ คือต้นคำชะโนดครับ

เนี่ยสูงสูงนี่แหละครับสูงสูงเหมือน ต้นตาลนี่แหละครับเนี่ยเหรอฮะ
ตาลเนี่ยเหรอฮะ พ่อจ้ำครับผมได้ได้เคยได้ยินเขาเขาเล่ามาว่าไอ้ต้นชะโนดเนี่ยปลูกที่อื่นก็ไม่ขึ้น ขึ้น
ขึ้นแต่มันลำบากครับ เวลามันได้ครบห้าปีมาแล้วนะ
ปุ๊บเนี่ยก็คือความวิบัติเกิดขึ้นเขาเชื่อกันอย่าง

หมดเลยอะ ใช่แล้วเป็นแบบว่าดูร่มรื่นมาก เออ
พ่อจำครับนี่เราต้องเดินไปอีกไกลแค่ไหนฮะ ก็

คือทำยาวประมาณระยะทางเท่าไหร่ครับตรงนี้
ความยาวของพญานาคเนี่ย สองร้อยยี่สิบเมตรครับ ครับสอง
เมตร คุณอาร์ตเป็นไงบ้างเข้ามารู้สึกยังไง

เอาจริงๆไปป่าก็หลายที่นะพี่แต่รู้สึกวันนี้มันเย็นๆตรงนี้มันเย็นๆเลย

มันเหมือนกับอีกภพหนึ่งอีกโลกหนึ่งอย่างที่เขาว่าจริงๆครับ

คือมันรู้สึกได้ของความเย็น เพราะว่าอยู่ข้างนอกเนี่ย

ว่าร้อนแล้วก็จะรู้สึกคนเยอะแยะวุ่นวาย แต่ข้างในเนี่ยมันเหมือนเปิดแอร์ตลอดเวลา

เขาบอกว่าใครที่มาที่นี่พ่อจ้ำฮะเขาบอกใครที่มาที่นี่เนี่ยจะต้องกลับมาอีกใช่ไหมฮะ

มีความหวังมีความหวัง

ความหวัง ว่าถ้ามาหาท่านปู่แล้ว สิ่งใดก็จะดีขึ้นทุกอย่าง อ๋อ อืม

ผมจะต้องกลับมาอีกครั้ง หนึ่งครับพ่อ จ้ำ มาเรื่อยๆมา เรื่อยๆนะ

กลับไปฝันอีกสามวัน นี่นะ

คำชะโนดครับตรง ศูนย์กลาง นะครับอ๋อนี่คือศูนย์กลางนะครับ
โอ้โห

อ่า นี่เรียก ศูนย์กลางครับ ศูนย์กลางครับ

สวัสดีครับ

เห็นหัวถุงของสวัสดีครับ
เห็นหน้าของขวา

แบบนี้

โปรดติดตามตอนต่อไป